โหราแซ่บบายอาจารย์คฑาชินบัญช
นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
กลับมาในช่วงที่สองกับการอัปเดตดวงประจำสัปดาห์ที่เหลือนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์
เดือนกุมภาพันธ์ได้ไพ่นางศรีดาดำเนินภัย
และพระอิสวนโอมนมัสวายะโอมนมัสวายะโอมนมัสวายะ
งานมีผู้ใหญ่ส่งเสริมมาก
เรียกว่าคนเข้าตากรรมการเลย
เรื่องของการทำงานเรื่องของความสามารถเลิศที่สุด
ส่วนในเรื่องของความรักเขาบอกว่าจะพบเจอรักแรกพบ

ใครที่ยังโสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ
จะเจอความรักเก๋เข้ามา
ส่วนในเรื่องการเงินเขาบอกว่าดีมาก
ช่วงกลางสัปดาห์ประมาณวันที่สามสิบกันยาหนึ่งสองตุลา
มีเกณฑ์ขยับขยายและมีเกณฑ์การเงินเข้ามา
เพศตรงข้ามให้คุณ
ให้ทั้งเงินรวมไปถึงให้โอกาสดี

เดือนมีนาได้พระรามออกศึกพระรามรำพันธ์ เลิศนะสิ

ตะวันออกทิศตะวันตกและทิศเหนือ

ส่วนความรักพักไว้ก่อน

โอ้โหสิ่งที่คิดไว้มีเกณฑ์สำเร็จ แล้วก็ได้ไพ่สี่ถ้วย
ถ้วยนี่หมายถึงความรักดุดดังความฝัน
ไม่ได้ดีนะ

ความรักเหมือนดังความฝันเพราะฉะนั้นอย่าทุ่มเทใจมากเกินไป
ให้รอพิสูจน์กันก่อนต้องพิสูจน์ทราบต้องศึกษาดูใจกันไปนาน
สิ่งที่คาดหวังไว้สำเร็จบริวารให้การส่งเสริมผู้ใหญ่สนับสนุน
แล้วก็มีเกณฑ์จะแสดงความสามารถแบบโอ้โหเป็นที่ประจักษ์เลย
นี่ถ้าเกิดที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบโอลิมปิกที่ผ่านมา

การเงินนี่จะได้มาตามความมุ่งมาตรปรารถนาเลยนะ
นี่เป็นช่วงเวลาดีของชีวิต
แต่ว่าความรักที่เข้ามาเราต้องดูก่อนไง
รักเราหรือรักเงินในกระเป๋าเรา

มาก เออ ถึงได้ไปแจกของเขาไงแจกของตลาด ต้อง

นี่ถือว่าสิบสองเดือนนี้พฤษภาดีเลิศ
เพราะว่าได้ไพ่เอ็มเพรสวงล้อโชค
บ้านพร้อมที่ดินอสังหาริมทรัพย์ที่
ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์

จักรพรรดินีเด่นในเรื่องของธุรกิจเสื้อผ้า
นาฬิกาแว่นตาตุ้มหูแหวนเพชรสร้อยคอ

ผู้ช่วยดิฉันขายทุกอย่างที่อาจารย์บรรยาย

งั้นเดือนนี้ในช่วงสัปดาห์นี้
มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถที่ถูกใจ

ไปซื้อบ้านซื้อที่อย่างนี้นะฮะ
ส่วนในเรื่องความรักจะเจอวงล้อโชค
เจอโดยไม่คาดฝัน

แล้วก็จะเจอจากการเดินทางด้วย

นี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เด่นเป็นพิเศษ

ฟ้าสีน้ำเงินสีเขียวทุกเฉดสี
ฟ้าน้ำเงินเขียวนะเป็นมีโชคดี

ไม่มีใครรู้ อ๋อเหรอคือไม่ต้องใส่

แม่แม่ก็ใส่สีเขียวอยู่ไม่ใช่

สีขาวแต่ลาขึ้น

ต่อไปค่ะ นี่คือช่วงนี้เดือนพฤษภาเดือนมิถุนาได้มิถุนายน
จอมพลังพระลักษมีโอมมหาลักษมีวิศนุปริเยนมัติ
การงานเด่นที่สุดโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของต้องใช้กำลัง

เอ้าก็เผื่อเขาไม่รู้
เช่นงานด้านวิศวกรสถาปนิกออกแบบตกแต่งภายนอก
เข้าใจยังอย่างนี้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องพวก
ออกนอกสถานที่เด่นเป็นที่สุด

การเงินเด่นมากเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอะไรพระรักษมี
พระรักษมีเหมาะช่วงนี้เหมาะกับการลงทุน

ดังนั้นไอ้อภิษอาจจะสามารถที่จะลงทุนหุ้น
จะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
อันนี้ได้นะได้ราชินีคาทา

ไม่ได้เกิดเดือนมิถุนายน
งั้นก็ต้องสำหรับคนเกิดเดือนมิถุนายน

ต้องออกแรง แรงไม่ได้ อุ้ย

ออกแรงในที่นี้หมายถึงว่าให้เวลากับเขา

รักเขาบอกป่าก็บอกว่าทุ่มเทใจนู่นนี่นั่น
พอถึงเวลาเขาไม่สบายอะไรก็ไม่ไปดูใจเขาเลย

เพราะว่าจำแล้วก็นึกถึงคนรอบตัว
ว่าคนนี้เกิดเดือนนั้นคนนั้นนึกแล้วก็เตรียมจะไปบอกเขาต่อ

แต่เรายังมีประเด็นโหลาแซ่บและ
ยังเหลืออีกสองเดือนนะคะจะมาทำนายกันเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
เรามาติดตามกันว่าประเด็นโหลาแซ่บก็คือ

มีเกณฑ์จะได้เพื่อนมาเป็นคนรู้ใจ

ว้ายใครอะแม่